ก่อนที่จะไปเที่ยวเราควรจะต้องทำมาหากิน
หาเงิน มีเงินอยู่ในกำมือซะก่อน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับที่บึงกาลที่นี่เขาขุดมัน

เฮ้ยนี่มันทรัพย์ในดินอย่างแท้จริงแท้ทรู

ภาพที่เห็นเนี่ยเห็นเป็นหลุมเนี่ยแล้วเขาก็จะ
หยอดเมล็ดพันธุ์มัน แก้ว ลงไป เออ ลงไปในหลุมใช่ไหม

มากเลยที่บึงกาฬนะครับการปลูกมันแก้วหรือว่าคนอีสานเขาเรียกว่า
มันเผา เป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำให้เกษตรกรในอำเภอเมือง
บึงกาลจังหวัดบึงกาลนะครับได้เงินเป็นแสนเลยนะ
สำหรับปีปีนึงเนี่ยพอมาถึงฤดูที่น้ำโขงกำลังลด
แบบนี้เกษตรกรก็เริ่มออกมาปลูกมันกันเพื่อที่จะมาขาย
โดยใช้เวลาปลูกแล้วก็รอเก็บเกี่ยวประมาณ สาม เดือน
ก็ไม่นานจนเกิน ไปนะครับ ซึ่งปลูกตอนนี้เนี่ยได้เก็บเกี่ยวแล้วนะในช่วงเนี้ยจนถึงช่วงเดือนธันวาคม อืม ไม่นานนะคะ
ซึ่งทุกปีก็จะมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อถึงแปลงเลยนะครับ
แล้วเวลาแบ่งขายตามตลาดก็มีแบบเป็นมัดด้วย มัดละ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาทตามขนาดของมัน อืม
เขาบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเกษตรกรที่ปลูกสิบสองไร่
ก็มีรายได้อยู่ที่สัก สองถึงสาม แสนบาท
โดยถ้าปีไหนนะน้ำไม่ท่วมริมตลิ่ง
ชาวบ้านก็จะปลูกหมุนเวียนได้ตลอดทั้งปี
ดังนั้นการปลูกมันแก้วเนี่ยจึงเป็นอาชีพที่น่าสนใจของเกษตรกรที่นั่นเป็นอย่างมาก
วิธีการปลูกเป็นยังไงพาไปดูหน่อยนะครับ
วิธีการปลูกจะปลูกด้วยเมล็ดเท่านั้นนะสำหรับที่นี่
ให้หยอดเมล็ด สองถึงสาม เมล็ดต่อหนึ่งหลุมหยอดลงไปเลย
ซึ่งมันจะเจริญเติบโตได้ดีในดินเหนียวปนทราย

ดินร่วนปนทรายก็ดีเหมือนกัน
อย่างที่เราเห็นบ่อยก็จะเห็นตามรถเข็นขายผลไม้
ก็จะมีมันแก้วหวานกรอบนะครับ

เพราะมีปริมาณของแคลเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กสูง
ที่สำคัญมันมีเส้นใยไฟเบอร์สูงมาก

อย่างเช่นน้องใบตองนะครับขับถ่ายไม่เป็นเวลา
แล้วก็ใช้เวลานาน สามสี่ วันกว่าจะขับถ่ายออกมาที

คุณเคยเล่าให้ผมฟังแล้วคุณจำไม่ได้
นี่ไปทานซะเลย มันแก้วดีมาก ค่ะ
มันเป็นการช่วยให้ระบายเป็นอย่างดีเลยทีเดียว

แล้วเห็นเนี่ยบางใบของมัน
คือแทบจะทุกส่วนของมันสามารถเอามาทำอาหารหรือว่าเป็นประโยชน์ได้
อย่างเช่นใบมันแก้วไม่ได้เอามากิน

เอาไปรองในหลุมที่จะปลูกผักต่าง
เพื่อช่วยป้องกันแมลงที่จะมาทำลายสวนใต้ดินได้
เอาไปทานเป็นผักสดตอนกินส้มตำอะ เฮ้ยได้เหมือนกัน
ได้หลายอย่างเลยนะ นี่คุณประโยชน์ของมันแก้วเรียกได้ว่าดีหมดเลย
ค่ะและที่สำคัญสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดี ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งการทำมาหากินที่เราจะมีเงินมีทองนะคะ